ข่าวแรกของไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้า
ของคดีฆาตกรรมอำพางที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อาคารย่านสุขุมวิทห้าสิบหกครับ
ซึ่งมีการฆ่าหันศพแล้วก็นำชิ้นส่วนศพนั้น
แช่ไว้ในตู้แช่แข็งนะครับ

รอผลแล้วก็หลักฐานด้านนิติวิทยาศาสตร์
ในขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนั้น
ก็คืบหน้าไปมากแล้วและมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ

จากข้อมูลของฝ่ายสืบสวนชุดคลี่คลายคดี
พบศพชายสูงวัยชาวยุโรป

แช่ขนาดใหญ่หลังหั่นศพออกเป็นหกส่วน

หัวหน้าแก๊งปลอมพาสปอร์ตข้ามชาติ
ได้เช่าบ้านหลังหนึ่งภายในซอยเอกมัย สิบสอง มากว่า แปด ปี
นายปีเตอร์มีพฤติกรรมไม่สูงสิงกับใคร

มีอยู่ก่อนที่นายปีเตอร์จะย้ายมาเข้าพักอาศัย
และมีการเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา

ได้นำรถกระบะมาขนตู้แช่ไปด้วย
ซึ่งตู้แช่หลังนี้ถูกระบุว่า
มีคนไทยเป็นผู้สั่งซื้อจากร้านค้าแห่งหนึ่ง

ร้านที่ไปซื้อตู้แช่ครับที่เรามีการสอบสวนเนี่ย

เป็นปีเตอร์หรือเป็นใครกันแน่

แต่ก็มีความชัดเจนขึ้นเรื่อย
ตู้นี้ซื้อมานานหรือยังคะ
ใช่ครับ
ก็คงจะหลายปีเหมือนกัน

ย่านกล้วยน้ำชายถนนพระรามสี่
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไปประมาณ สาม กิโลเมตร
เพื่อหาที่มาของตู้แช่ขนาดใหญ่
ซึ่งเป็นเบาะแสสำคัญในคดีนี้

จึงทราบว่าตู้แช่รุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายทั่วไป
แต่หากลูกค้ารายใดสนใจต้องสั่งซื้อ
สนุนราคาหลังละ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของฝ่ายสืบสวน
ตู้ซ่อนศพยังคงไม่ถูกเคลื่อนย้าย
ออกจากอาคารพาณิชย์ภายในซอยสุขุมวิทห้าสิบหก
ซึ่งเป็นสถานที่พบศพครั้งแรก
การเข้าตรวจที่เกิดเหตุเป็นครั้งที่๒
ของกองพิสูจน์หลักฐานกลางในวันนี้
และวัตถุพยานที่เกี่ยวข้อง
หลังตำรวจเข้าตรวจสอบพบกุญแจตู้ซ่อนศพ

ซึ่งยังคงให้การปฏิเสธไม่รู้เห็น
ทั้งที่มาของตู้และศพชายชาวต่างชาติสูงวัยคนนี้
วันนี้หลังจากผ่าศพแล้ว
คงจะพอทราบสาเหตุอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งถ้าได้ได้สาเหตุการตายแล้วเราก็จะได้มา

ไม่เห็นว่ารอยมีถูกแทงถูกยิงถูกอะไรเนี่ยนะถูกทุบ

การสืบสวนคลี่คลายคดีฆาตกรรมอำพรางศพ
หากพิจารณาจากตู้ซ่อนศพรองเท้าและเสื้อผ้า
สันนิษฐานได้ว่าเสียชีวิตมาเป็นเวลานานหลายปี
แต่ทั้งนี้ต้องรอผลการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ผลซีทีสแกนศพของสถาบันนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ขณะที่ชิ้นส่วนศพที่พบในตู้แช่ทั้งหกส่วน

ชิ้นส่วนสามารถประกบติดกันได้ทั้งหมด
มีเพียงช่วงศีรษะที่เป็นรอยหั่นบริเวณลำคอไม่เรียบสนิท
ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะถูกฆ่าปาดคอ
และตัดส่วนศีรษะออกก่อนที่ศพจะแข็งตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน